ล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาวันนี้เลยนะครับ
คือลูกหนี้เนี่ยเขาค้างเงินสองพัน
ก็ไม่คิดนะว่าไอ้สองพันบาทเนี่ยจะทำให้เธอเจ็บปางตาย
เนื่องจากว่าอะไรครับเดี๋ยวลองดูบาดแผลนะคุณขวัญคุณผู้ชมครับอาค่ะ
เธอเปิดแผลให้ดูที่หัวเนี่ยฮะดูสิ ติดเงินเขาสองพัน
และนี่โดนซ้อมอาการปางตายแล้วคนรุมทำร้ายเธอด้วยนะฮะ

ไม่ใช่แค่ตีอย่างเดียวด้วยสิมีเตะด้วยครับ
และนี่คือภาพหลักฐานกล้องจากวงจรปิดจับภาพได้ครับ
ที่เห็นอยู่นั่นคือแก๊งทวงหนี้นะฮะเป็นผู้ชายนะ อะไรจะขนาดนั้น
โอ้โหดูนี่ โอ้ย แล้วรุมทำร้ายผู้หญิงล้มแล้วก็ไม่หยุดเตะเธอซ้ำอีกต่างหากครับ
คุณคิงนะเอาจริงนะแรงผู้ชายต่อยผู้หญิงทีเดียวก็แย่แล้วนะ
นี่เหวี่ยงเธอล้มเลยฮะแรงแล้วซัดเข้าไปอีก
การกระทำใช้ความรุนแรงแบบนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย

ลูกหนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสี่ครับ
ติดค้างเงินกับแก๊งทวงหนี้สองพัน
ก็ไม่คิดว่าจะเจอเจอเรื่องรุนแรงขนาดนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
บริเวณหมู่บ้านป่ายางในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จากหลักฐานชิ้นนี้วันนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยครับ
จุดที่เกิดเรื่องบริเวณลานปูนตรงนั้นน่ะ
ยังเจอคราบเลือดอยู่เลยที่โต๊ะแล้วก็ที่พื้นครับ
ผู้เสียหายเธออายุห้าสิบสี่ปี
นี่คราบเลือดของผู้บาดเจ็บ

แล้วเธอเปิดแผลให้ทีมข่าวเราดูเลยนะครับ
แผลที่เพิ่งไปเย็บมาที่หัวตรงจุดนี้อย่างที่เห็นครับ
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้ไปกู้เงินจากแก๊งเงินกู้โหดเนี่ย
หนึ่งหมื่น แล้วทยอยจ่ายเงินไปให้เรื่อยๆแล้วเหลือค้างอีก สองพัน ค่ะ
ปรากฏวันดีคืนดีไอ้แก๊งเก็บเงินกู้มันหายเงียบไปเลยไม่ยอมมาเก็บเงิน
อ้าวแล้วยังไงล่ะเนี่ยค้างอีก สองพันเนี่ยไม่ยอมมาเก็บฉัน
ผ่านไปหลายเดือนจนกระทั่งล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงไปบ้านญาติ
แหมไปเจอแก๊งเงินกู้โดยบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จปั๊บเธอเห็นท่าไม่ดีตอนแรกคว้ามีดปลายแหลมมา
กะว่าป้องกันตัวแล้วมีคนมากล่อมนี่จังหวะนี้ในวงกลมสีแดงนะค่ะ
ถือมีดกวัดแกว่งอยู่คนกล่อมอะยอมวางมีดลง
ปรากฏว่าแก๊งเงินกู้ยังด่าเธอไม่หยุดฮะโมโหทนไม่ไหว
เธอก็ยอมรับคว้าปลั๊กไฟเครื่องใส่เขา
พอคว้าปลั๊กไฟเครื่องใส่เขาปั๊บเหมือนเป็นจุดกดปุ่มสตาร์ทอะ
นี่ฮะเครื่องจักรความรุนแรงของฝั่งนู้นทำงานทันที
ต่อยเหวี่ยงเธอล้มแล้วเตะเธอซ้ำแบบนี้ครับ
เข้ามาถึงมาถามชี้ชี้ด่า
มันชี้หน้าด่าด่าด่าอย่างเงี้ยเราก็กลัวมันจะทำร้ายเราเนาะ
แล้วก็มีมีดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถือไว้อย่างนี้
พอเก็บไว้เสร็จมันก็ด่าเราอีกเนาะ อ่า
มึงก็เลยเอาถือปลั๊กไฟเนี่ย
ปลามันเนาะปลามันมันก็เลยใส่เลย
ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วที่สภแม่สายนะครับ
แล้วก็เอาหลักฐานทั้งบาดแผลใบรับรองแพทย์แล้วก็ภาพจากวงจรปิดส่งให้กับตำรวจ
เพื่อจะเอาผิดกับแก๊งเงินกู้โหดให้ถึงที่สุด
ย้ำนะครับ การปล่อยกู้และเก็บดอกแพงนี่ก็ผิดกฎหมายแล้ว
ใช้ความรุนแรงนี้ก็ยิ่งผิดกฎหมายซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ ใช่ค่ะ